วัยรุ่นอายุสิบเก้าปีถูกฟันจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
วิ่งเข้าไปในป่าช้าแล้วก็แกล้งตายครับ
หลังจากนั้นคลานออกมาขอความช่วยเหลือชาวบ้าน
กู้ชีพบางประกงสามนะครับ

กำลังให้ความช่วยเหลือเยาวชนอายุ สิบเก้า ปีครับ
ซึ่งถูกมีดฟันเข้าที่หลังหนึ่งแผล
ตามร่างกายอีกหลายแห่งแล้วก็ศีรษะเป็นแผลขนาดใหญ่หนึ่งแผล
อาการสาหัสนะครับก่อนที่นำตัววัยรุ่นคนนี้
ส่งโรงพยาบาลบางประกอบสามต่อไป
วัยรุ่นอายุสิบเก้าปีคนนี้ก็เล่าให้ฟังบอกว่า

ซึ่งเป็นเพื่อนในชุมชนซอยวัดบังพึ่งอำเภอพระประแดง
โทรศัพท์มาบอกว่าให้เดินทางไปเป็นเพื่อน
เพื่อจะไปหาในเป้ที่ชุมชนวัดครุในนะครับ
ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากจุดเกิดเหตุเท่าไหร่ครับ

เมื่อไปถึงพบกลุ่มวัยรุ่นไม่ต่ำกว่าสี่คนจอดรถดักรออยู่
หนึ่งในนั้นตะโกนบอกว่าตัวเองมีส่วนร่วมทำให้เพื่อนพวกเขาตาย
กลุ่มวัยรุ่นก็ยังไม่ลดละนะครับวิ่งตามเข้าไป
รุมฟันอีกหลายครั้งจนต้องนอนนิ่งแกล้งตาย
ทำให้กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยต่างแยกย้ายหลบหนีไปเพราะคิดว่าตายไปแล้วนะครับ
แล้วสุดท้ายเนี่ยคลานออกมาจากสุสานเพื่อไปขอความช่วยเหลือชาวบ้าน
ส่วนในโบ๊ทเนี่ยได้หลบหนีไปครับซึ่งมั่นใจว่าถูกหลอกไปฆ่า

คิดว่าตัวเองนั้นเป็นหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นที่ไปไล่ยิงเพื่อนของคู่กรณีเสียชีวิตเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา
ตำรวจก็เปิดเผยนะครับว่าผู้ก่อเหตุทั้งหมดนั้นคาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่เคยก่อเหตุ
ไล่ทำร้ายกันจนมีผู้เสียชีวิตเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา
โดยเข้าใจผิดว่าผู้บาดเจ็บนี่แหละมีส่วนเกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการก่อเหตุ
หลอกให้เดินทางไปพบแล้วก็ลงมืออย่างอุกอาจ
จากนี้ก็จะมีการประสานชุดสืบสวนลงพื้นที่ติดตามกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ